ร้องได้ยกกำลังร้างศาสตร์
จริงอยากจะพาพี่แจ๊คไปประกวดร้องเพลงที่นี่เหมือนกัน

ถูกต้องเพราะรายการนี้เนี่ยเขาเชิญน้องหนู

สำหรับรายการร้องได้ยกกำลังซ่า
โดยมีสองหนุ่มค่ะคุณโตศักดิ์สิทธิ์และเสนาหอยนะคะเป็นคณะกรรมการ
อกจากจะได้มาให้กำลังใจเด็กแล้วส่วนตัวเนี่ยก็ยังได้พลังใจกลับคืนมาให้กับตัวเองด้วย
อย่างคุณโตเนี่ยเขาบอกเลยนะว่ามารายการนี้เหมือนมานั่งดูคอนเสิร์ต
เปราะนะว่าเด็กยุคใหม่เก่งฉลาดรอบด้านจริงค่ะ
ได้เห็นครอบครัวได้เห็นความสดใสได้เห็นความอบอุ่นในครอบครัว
ที่แบบคุณพ่อคุณแม่คุณป้าแห่กันมาตามมาเชียร์อะไรอย่างนี้
เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้มาดูโชว์เหมือนเราได้มาดูคอนเสิร์ตอย่างนี้
เราเลยรู้สึก มีความสุขครับแล้วก็รู้สึกได้แรงบันดาลใจดีครับ
ผมจะบอกว่าเด็กสมัยนี้เก่งครับเด็กสมัยนี้แบบมีแววเยอะมาก
คือจริงๆแล้วอะพอเรามาทำรายการนี้เราได้พลังบวกกับความสามารถแบบนี้
เราก็เลยคิดว่าการทำรายการนี้มันเหมือนเราได้ได้ข้อคิดดีๆจากเด็กด้วยนะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ เวลา ห้าโมงยี่สิบค่ะ
โมงยี่สิบเหมือนเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นกรรมการเองนะครับ

ต้องชื่นชมว่าน้องเขามีจิตใจที่ดีตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะก็หลังบันเทิงไทยรัฐตอนเย็นก็ติดตามกันได้นะคะ